ผู้ชายคนนี้เนี่ยมานั่งดื่มเหงาอยู่ในร้านคาราโอเกะ
แป๊บเดียวเหงาแป๊บเดียวจากนั้นไม่เหงาแล้ว

สลบคาที่อยู่ตรงนั้นเลยฮะเดี๋ยวสาเหตุจะเป็นยังไง

จากการสอบถามจากเจ้าของโพสต์นะครับทราบว่าเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับสัก สี่ห้า ทุ่มได้นายนรินทร์อินพิบาลอายุ สามสิบเจ็ด ปีสามีของเธอเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าหน้าเคาน์เตอร์ในร้านคาราโอเกะในหมู่บ้านดอนแก้วตำบลดอนแก้วอำเภอสารพีครับแล้ววัยรุ่นสี่คนก็เข้ามาคลายเหงาให้เขา
นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะ สามคนเนี่ยใส่เสื้อยืดสีส้มมีโลโก้ของฟาร์มผึ้งแห่งหนึ่งในตำบลขัวมุง และอีกคนเนี่ยใส่เสื้อยืดสีดำมีลาย อาการเมาแล้วล่ะ กลุ่มวัยรุ่นแสดงอาการหึงหวงสาวพนักงานเสิร์ฟนะครับ แล้วก็เข้ามาหาเรื่องโดยวัยรุ่นที่ใส่เสื้อสีส้มหยิบส้มให้นายนรินทร์กินนายนรินทร์อ้าวไม่รู้จักจะกินทำไม

หลังเกิดเหตุนะครับนายนารินนำหลักฐานนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความที่สภ.สารพีนะครับแล้วก็นำผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลไปมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีด้วยโดยยืนยันนอนยันว่าไม่เคยรู้จักเลยกับไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยด้านนางสาวประภากิ่งสุวรรณอายุสามสิบห้าปีเจ้าของร้านน้ำฝนคาราโอเกะเล่าให้ผู้สื่อข่าว

จะมาชงเหล้าแล้วก็นั่งดื่มนั่งคุยเป็นเพื่อนได้บ้างแต่เดี๋ยวเขาก็เวียนไปนั่งโต๊ะอื่นอะไรอย่างนี้ไงแล้วคราวนี้ก็สามคนนี้สี่คนนี้ก็อาจจะเห็นว่าเอ๊ คุณมาพูดคุยกับสาวเสิร์ฟมากไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สารพีอยู่ระหว่างการติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาสอบสวนแล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีครับ